หลังจากที่วันนี้นะคะนายสุรชัยสมบัติเจริญ
เป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
จะสร้างความฮือฮาให้กับวงการศัลยกรรมไทย
ด้วยการประกาศจะเข้าศัลยกรรมบริเวณใบหน้านะคะ
เพื่อที่จะย้อนวัยให้สู่วัยอายุที่ประมาณสามสิบ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะทีมข่าวบันเทิงค่ะ
ได้เกาะติดความคืบหน้ารวมทั้ง
ได้ไปสัมภาษณ์คุณสุรชัยสมบัติเจริญ
รวมทั้งลูกสาวด้วยนะคะที่จะคอยให้กำลังใจตลอด
ก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้นะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณรัชนีคำนึงควร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะรายงานสดเข้ามานะคะ

ขณะนี้ที่ฉันยืนอยู่ที่บริเวณถนนพุทธมนตรสายหนึ่ง
ซึ่งเป็นจุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
นัดพบกับคุณสุรชัยสมบัติเจริญและครอบครัว
ก่อนที่จะเดินทางไปผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้า
ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาวันนี้นะคะ
ความรู้สึกของเจ้าตัวเป็นอย่างไร
รวมถึงกำลังใจจากคนรอบข้างที่วันนี้
มีลูกสาวคนเล็กมาเป็นกำลังใจ

คุณสุรชัยสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ

กำลังจะไปผ่าตัดตอนนี้รู้สึกยังไงคะ

อยากให้สิ่งอะไรที่เราตั้งใจเอาไว้เนี่ย

จะได้รู้ว่ามันออกมาเป็นยังไง

กังวลใจไม่กังวลใจเลยเพราะมั่นใจแล้วก็
ตื่นเต้นก็เฉย

ทุกคนเห็นว่าเรามีความสุข
อย่างลูกก็ดีนะแล้วก็ครูบาอาจารย์คุณคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเมื่อเช้าก็ไปกราบคุณแม่แล้วอะไร
คุณแม่ก็ให้สินให้พรแล้วนอกจากครูบาอาจารย์
พระอาจารย์แดงของวัดป้อมรามันอยู่อายุทยา
นะครับท่านก็ให้สินให้พรมาพร้อมท่านเจ้าท่านเจ้าคุณแห่งวัดทรงธรรม
อยู่นู่นนะฮะอยู่พระประแดงนะฮะหลวงพ่อหมูนะฮะ
ก็ให้สินให้พรมาบอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับแบบว่า
ได้ทั้งครูบาอาจารย์คุณแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสิทธิมิตรสหายทุกคน
ก็เป็นกำลังใจนะฮะ ทราบมาว่าก่อนที่จะเลือกวันนี้
มีการดูเลิกดูชัยก่อนด้วย ใช่เนี่ยฮะก็พระอาจารย์แดงฮะ
ก็ดูให้นะฮะคือมันก็เป็นเรื่องของความศรัทธา
โดยส่วนตัวนะฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยช่วงหนึ่งก็เคยตก
แบบงานไม่มีร้องเพลงงานละครไม่มีอะไรอย่างนี้
ก็ถือศีลแล้วก็ไปสวดมนต์ไปหาพระอาจารย์แดงนะฮะ
แห่งวัดป้อมรามันเนี่ยที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ท่านก็นอกจากผมที่เป็นลูกศิษย์แล้วก็ยังมีนักแสดงเยอะนะฮะ
อย่างพี่แอดสมบัติเมธานีแล้วก็ศิลปินคุณปูไปยาอะไรเนี่ย
เป็นศิลปินที่เป็นลูกศิษย์ท่านแล้วก็มีความรู้สึกว่า
อย่างน้อยเราก็มีความอบอุ่นใจ ไปเติมพลังแห่งความที่เราเชื่อมั่น
ในในอาจารย์ของเรานะแล้วก็อย่างแม่ก็ให้สินให้พรมาก็โอเค
คุณแม่ก็อายุมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากให้ท่านต้อง
ลำบากไปที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูข่าวด้วย
เขาก็ตกใจเหมือนกันทำเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
เขาบอกไม่หรอกพอดีบ้านผมกับบ้านแม่เนี่ยก็ใกล้กันนั่นแหละ

วันนี้มีกำลังใจจากลูกสาวคนเล็กมาด้วยน้องดิ้งกระมวลชนก
นี่ก็ดูแล ให้คุณพ่อถามในตัวฐานะตัวแทนของครอบครัวเรารู้สึกยังไงตอนนี้คุณพ่อกำลังจะเดินทางไปผ่าตัดครั้งใหญ่แล้ว
จริงวันนี้น้องนิ้งก็ตื่นเต้นแทนนะคะแล้วก็พี่ก็ส่งน้องนิ้งมาเป็นตัวแทนนะคะ
ของครอบครัวก็คือจะตามติดเป็นกำลังใจให้คุณพ่อถึงห้องผ่าตัดเลยค่ะ
มีความกังวลใจหรือว่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้บ้าง
จริงคุณพ่อเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ
เรื่องนี้น้องนิ้งก็ไม่ได้เป็นห่วงเพราะว่ามีการตรวจเช็คร่างกายก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดอยู่แล้วค่ะ

จะอยู่ตั้งแต่ขั้นตอนจนคุณพ่อผ่าตัดเสร็จเลย
ใช่ค่ะอยู่ตั้งแต่เข้าห้องตอนคุณพ่อออกมาเลยค่ะ
เช่นเดียวกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ที่ก็จะขอเกาะติดกับคุณสุรชัยรวมถึงน้องนิ้งกระมวลชนก
ไปที่โรงพยาบาลด้วยพร้อมกันนะคะ

ขอบคุณคุณรัชนีนะคะก็ถือว่าคุณสุรชัยได้รับกำลังใจ
เป็นอย่างดีจากทุกคนในครอบครัวนะคะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะจะเกาะติดทุกช่วงเวลาเลยนะคะ